คือ น้องมะลิพูด สั้นๆ แต่เป็นการท้าทายว่าเอาสิ สี่หมื่นห้า
ฉันขอใส่สำเนียงใหม่ให้

โชว์ไปนี่เขาก็เป็นฝ่าย entertain นะฝ่าย entertain ไป

ห้าหมื่นค่ะห้าหมื่นแล้วค่ะ
เอาซี่คำเดียวพี่ปุ้ย อ๋อ ทำสิอะ

ไม่ต้องขึ้นทีละห้าพันก็ได้นะที่ผมบอก

เจ็ด ใช่ไหมฮะ อะไร นะ หลักเจ็ดเหรอ เอาเจ็ดหมื่นเหรอ เท่าไหร่ นะ
ตอนนี้อยู่ที่ห้าหมื่นสามแล้ว เอาอีก เอา เอา
โอเค เอาอีกค่ะ ยังไม่จบตรงนี้ น้องบอกยังไม่จบตรงนี้ตายละ

นะ ใครให้มากกว่าห้าหมื่นสามมีไหม

ห้าหมื่น ครั้งที่เท่าไหร่คะ ห้าหมื่นสาม

ลองดูนะห้าหมื่นสามครั้งที่หนึ่ง

หมื่นสามพัน
ครั้งที่ สองครับสอง
น้องคือค่ะ อะไรนะ
Not cat. แปลค่ะพี่อัน

ฉันยังไม่มีเป็นของตัวเอง Not to hat. ฮะ อะอะไรนะฮะ อะไรนะ Not to hat. Not a hat.